เรามาดูที่เรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมกันที่จังหวัดนครราชศรีมา
จุดที่ถกเถียงกันน่าเป็นห่วงกันก่อนหน้านี้ก็คืออ่างเก็บน้ำลำเชียงไกล
ตกลงก็เล่นคำไปว่ามันแตกหรือมันไม่แตก
หรือมันชำรุดหรืออย่างไรสุดท้ายตอนนี้ตรวจสอบไปเนี่ย
ระดับน้ำที่อ่างเก็บน้ำลำเชียงไกลมันก็ลดลงเยอะแล้วล่ะคุณผู้ชม
นะสภาพถ้าเกิดเปรียบเทียบกันก่อนหน้านี้กับตอนนี้มันก็อ่ามันก็ลดลงไปค่อนข้างมาก
ซึ่งก็ต้องมีการไปซ่อมแซมคันดินที่มันถูกน้ำกัดซ้อไปนะฮะ
ตรงนี้ก็ยาวสักประมาณสักสี่สิบเมตรได้นะครับ
สถานการณ์น้ำในอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกลตอนล่าง
ตำบลบันลังอำเภอนนไทยจังหวัดนครราชศรีมา
ปริมาณน้ำเหนือสันอ่างลดลงอย่างรวดเร็วครับ

น้ำในอ่างเพิ่มขึ้นเยอะนะจนคันดินมันแตกมันชำรุดนะฮะ
เป็นช่องโหวกว้างสี่สิบเมตรก็ส่งผลให้มีมวลน้ำนะฮะมากกว่าหนึ่งร้อย
หนักที่พื้นที่อำเภอโนนไทยนะฮะอำเภอโนนสูงแล้วก็อำเภอพิมาย
ขณะที่เจ้าหน้าที่เองก็นำเครื่องจักรเข้าไปเร่งซ่อมแซมจุดที่คันดินแตก
แล้วก็เสริมคันดินให้มันกลับมาในสภาพเดิม
แล้วก็เร่งทำงานกันตลอดทั้งวันทั้งคืนให้แล้วเสร็จภายในเจ็ดวัน

เหลือน้ำในอ่างแค่หกจุดแปดล้านลูกบาทเมตรคิดเป็นยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ของความจุ
ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ด ล้านลูกบาทเมตร
หรือว่าลดลงจากความจุที่เคยสูงสุด
ระดับสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบห้าจุดสี่ ล้านลูกบาศก์เมตร

มันเกินไปเยอะในวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนที่ผ่านมา
ส่วนชาวบ้านในพื้นที่อำเภอหนสูง
ตอนนี้ยังคงต้องเผชิญปัญหาน้ำท่วมอย่างต่อเนื่อง
เพราะว่าโดนท่วมหนักไปถึงห้าตำบลครับ
ชาวบ้านเดือดร้อนเดือดร้อนมากกว่าสี่ร้อยหลังคาเรือน
โดยเฉพาะที่บ้านหนองอ้อหมู่ห้าตำบลเมืองประสาท
น้ำท่วมสูงเฉลี่ยสักหนึ่งเมตรได้ถึงสองเมตร
ชาวบ้านมากกว่า หลายหลังคาเรือนนี่แหละครับได้รับความเดือดร้อน
หลายครอบครัวเองก็ต้องอบพยพออกไปอยู่ที่บ้านญาติ

แล้วก็ตั้งขึ้นมาเป็นการชั่วคราวอยู่ที่อบตเมืองปราศาสตร์ครับ
สำหรับความเสียหายมีทั้งรถยนต์รถจักรยานยนต์รถอีแตน
หลายสิบคันถูกน้ำท่วมกันไปนะฮะ
แล้วก็เรือนำสิ่งของเข้าไปช่วยมอบให้กับชาวบ้าน
อำนวยความสะดวกเรื่องของการเดินทางเห็นไหม
รถลอยเจ้าแป่งเจ้าแป่งแบบนี้นะฮะ
ประชาชนก็เดือดร้อนเนี่ยต้องเอารถทหารไปช่วย
ให้ชาวบ้านเข้าออกเอาข้าวของไปให้
เป็นการบรรเทาความเดือดร้อนระหว่างที่รอน้ำรถ
แล้วก็รอความช่วยเหลือที่จะเข้าไปนะครับ